สูญเสียนักศึกษาแพทย์ไปนะครับ
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่นักศึกษาแพทย์เนี่ย
ขับรถเสียหลักพุ่งชนกับป้ายอาคารนะครับ
จำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นอย่างแรง

มีวงจรปิดให้เห็นตอนที่รถชนอย่างแรงนะฮะ ค่ะ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะคนขับรถคันที่เห็นเนี่ยนะฮะ
เป็นนักศึกษาแพทย์นะฮะเสียชีวิตคาซากรถเลยนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่รถยนต์สีขาว

ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนป้ายทางลอดอุโมง
ได้ยินเสียงยางรถดังสนั่นเลยนะฮะ

แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่มุมเสาตัวอาคาร

ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์คอนกรีตสองชั้น
อยู่ริมถนนมิตรภาพมุ่งหน้าจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

นายพรพิพัฒน์อุทธิเสนอายุ ยี่สิบห้า ปีวัยเบนเจอร์เพศ
นักศึกษาแพทย์เสียชีวิตติดคาซากรถยนต์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยกันนำอุปกรณ์ตัดถ่าง
งัดร่างผู้เสียชีวิตออกมาเพื่อจะช่วยเหลือ
ช่วยไม่ทันครับเพราะว่าเสียชีวิตแล้ว
แพทย์ชนะสูตรเบื้องต้นก่อนส่งศพไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์
เพื่อประสานญาติมารอรับศพต่อไปนะครับ
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นตรวจสอบพบเอกสาร
ด้วยปากกาลักษณะเหมือนผลการตรวจร่างกาย
และอาการบ่งบอกโรคภายในแฟ้มสีดำ
แล้วก็บนหัวกระดาษมีชื่อโรงพยาบาลขอนแก่น

ว่าผู้เสียชีวิตเป็นนักศึกษาแพทย์
หรือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลใดกันแน่นะครับ
ส่วนรถยนต์พังเสียหายยับเยินเลยคุณนะฮะ
แล้วก็คือกลายเป็นแค่ซากอย่างเดียวเลยนะครับ
แล้วก็ดูตามท้องถนนพบร่องรอย
เบรกเป็นทางยาวเกือบร้อยเมตรนะคุณนะ
อะไหล่รถยนต์กระเด็นกระจัดกระจายไปทั่วนะครับ
แล้วก็ยังมีรถกระบะอีกสองคันถูกเฉียวชนเสียหาย
อกจากนี้มีเสาป้ายบอกทางขนาดใหญ่หนึ่งต้นถูกชนล้ม
แล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นที่ร้านจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นด้วยนะครับ
เจ้าของร้านเปิดเผยบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ร้านนะ
แต่เพื่อนบ้านข้างเคียงโทรมาบอกรู้สึกตกใจมาก
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำเป็นรอบที่สองนะ
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีรถยนต์เสียหลักพุ่งไปชนข้างร้าน
ไม่ได้ชนเข้ากับตัวร้านนะไปชนข้างร้าน
ตอนนั้นเสียหายเล็กน้อยแต่ครั้งนี้หนักเลยนะครับ
เช้าวันนี้นะฮะได้มีการประสานช่างมาประเมินความเสียหาย
เบื้องต้นก็พบถังน้ำมันหล่อลื่นในร้านเสียหายไปร้อยถังเลยนะครับ
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นเปิดเผยนะครับว่า
ทราบแล้วว่าผู้เสียชีวิตเป็นนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นชั้นปีที่ห้าแล้วนะครับ
ก่อนเกิดเหตุขับรถยนต์จากซอยกังสดานมุ่งหน้าเข้าในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ว่าน่าจะขับมาด้วยความเร็วสูงหรือมีอาการหลับใน
จนเกิดอุบัติเหตุทำให้คนขับซึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น

หลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเมินความเสียหายทั้งทรัพย์สินทางราชการ
แล้วก็ต้องตรวจสอบรถยนต์คันเกิดเหตุว่ามีประกันหรือไม่
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับญาติของนักศึกษาแพทย์ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ